คุณป้าคนหนึ่งตื่นเช้าไปตักบาทไหว้พระทำบุญ

คุณป้าเนี่ยถูกรถกระบะไหลมาชนอัดร่างเข้ากับท้ายรถของคุณป้า

แล้วชนแรงมากแล้วมันไหลไปไกลมากนะคะ
ไหลมาตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยกระบะยังไม่หยุดนะฮะ
ไหลมาชนซาเล้งแล้วไหลไปชนกับรถอีกคันหนึ่งด้วย

แล้วคนที่หนักที่สุดคือคุณป้าที่ถูกชนคนแรกนั่นแหละฮะ

คุณป้าเขาเก็บของหลังจากที่เพิ่งจะใส่บาทพระเสร็จเมื่อตอนช่วงเช้าๆเนี่ยแปดโมง

เก็บของขึ้นท้ายรถเก๋งสีบอลเทา
ปรากฏกระบะส่งของคันนั้นที่มีหลังคาสูงมันไหลมาจากไหนไม่รู้อะ
ชนคุณป้าแล้วก็พาทั้งคนทั้งรถเนี่ย

เจ้าหน้าที่เร่งปั๊มหัวใจแล้วส่งโรงพยาบาล
จุดเกิดเหตุคือบริเวณทางเข้าหมู่บ้านเอกมงคลสี่ตำบลหนองปลือ

คนขับกระบะตู้ทึบส่งของบอกว่ามาส่งของที่บางเสร่
จอดรถแวะลงไปกินข้าว
ไม่รู้ว่าทำไมรถมันถึงไหลลงไปตรงจุดนั้นได้

อย่างไรก็ตามตำรวจเชิญตัวไปที่โรงพักหนองปลือครับ
สอบปากคำก่อนแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดี
ล่าสุดฮะคุณมิ้นคุณผู้ชมทีมงานเพิ่งเช็คและแลกแจ้งมาล่าสุด

ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงเลยนะคะคือ

ก็คงต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตามขั้นตอนต่อไปครับ